ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนมีคำถามในใจและเป็นคำถามเดียวกัน ค่ะ
เราติดหรือยัง เราจะเป็นโควิดไหมและตอนนี้คนรอบตัวเรา เออ
ใครเป็นแล้วบ้าง นะครับใช่ คือตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะคะ
หลายคนก็วิตกกังวลติดตามข่าวฟังข่าวก็จะเห็นว่าตัวเลข
คนที่ติดโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วมันก็กระจายไปในหลายพื้นที่ของประเทศ
รวมถึงข่าวแต่ละจังหวัดที่มีมาตรการเข้มข้นที่ออกมา
เอาอย่างตอนนี้เนี่ยจุดพื้นที่ไข่แดงจุดเริ่มต้นของการระบาดครั้งใหม่
อย่างสมุทรสาครอันนี้คือล็อกดาวน์แล้วทีนี้จังหวัดอื่นที่อยู่รอบอะค่ะ
มีการประกาศออกมาสมุทรสงครามสมุทรปราการอันนี้มีคำสั่งให้บังคับใช้มาตรการตามพรกฉุกเฉินอย่างเข้มข้น
แล้วก็มีการปิดสถานที่ที่เป็นสถานที่เสี่ยงบางจุด
ครับ รวมถึงอย่างที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ
ก็มีการยกระดับมาตรการป้องกันแต่ต้องบอกว่าสุพรรณเนี่ยไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะ
คือมีมาตรการป้องกันแบบเข้มข้นในพื้นที่อำเภอสองพี่น้อง ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือที่เชียงใหม่ค่ะออกมาก็มีการจำกัดการเดินทางของประชาชน
ไม่ใช่ทั้งจังหวัดเหมือนกันเฉพาะสามตำบลสามตำบลนี้มีตำบลท่าตอน
ตำบลมะลิกาตำบลแม่อายซึ่งอยู่ในอำเภอแม่อาย ดังนั้นเราเสพข่าวเราฟังเนี่ย ใช่ครับ
เราต้องฟังข่าวอย่างมีสติด้วยนะ คุณผู้ชมตรวจสอบให้ดี
เพราะบางทีมีการแชร์ไปมันก็เป็นข่าวเก่าบ้างตรวจสอบให้ดี
อะไรเป็นข่าวใหม่เราอัปเดตให้ฟังอยู่แล้ว นะฮะเดี๋ยวตรวจสอบกันแล้ว ค่ะ
รอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าจังหวัดไหนเขาล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์
เป็นยอดรวมภาพรวมของประเทศในช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
แต่หลังจากนี้แต่ละจังหวัดก็จะมีการแถลงภาพรวมของแต่ละจังหวัดด้วย
เพราะจังหวัดเขามีอำนาจในการควบคุมในจังหวัดตัวเองอยู่แล้ว
แล้วคำถามตอนนี้ว่า
ไข่แดงที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดรอบใหม่

ค่ะตอนนี้เนี่ยจากสมุทรสาครตลาดกลางกุ้ง
ระบาดไปกี่จังหวัดแล้ว

รวมแล้วตอนนี้เนี่ยจากจุดเดียวสมุทรสาคร
ระบาดไปแล้วสิบสามจังหวัดด้วยกัน นะ ค่ะ
จังหวัดแต่ว่าเราเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่า
มันมีลูกค้าที่รับส่งของจากตลาดกลางกุ้งเนี่ย

แต่พบติดเชื้อตอนนี้ สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ

เมื่อวานนี้นะฮะรายงานมาล่าสุด
ก็ผู้ป่วยเพิ่มมาสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดราย
ติดเชื้อในประเทศ สิบหก ราย
ติดเชื้อในกลุ่มแรงงานต่างด้าว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย

แล้วทุกคนเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่า

ไม่มีอาการไม่มีไข้ไม่เป็นอะไร
แต่ไปตรวจปุ๊บก็เป็นโควิดครับ
แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศ
ไปเข้าการกักตัวของรัฐหรือว่าสเตจควารันทีนอีกสิบสี่ราย
รวมตอนนี้เนี่ยถ้ารวมทั้งหมดเลยนะฮะในประเทศของเราเนี่ยนะครับ
สะสมรวมอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบหก รายนะฮะผู้เสียชีวิตไม่ได้เพิ่มยังคงที่
ประเทศสิบหกรายที่รายงานกันไปเนี่ย
ประวัติทุกคนไปเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครทั้งหมดเลย
ไปอยู่ที่สระบุรีสามรายฉะเชิงเซาหนึ่งราย

อันนี้สิบหกรายที่เพิ่มเติมเมื่อวานนะฮะแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งนะครับ
มาแล้วหนึ่งสัปดาห์คุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ติดเชื้อพุ่งไม่หยุด
มันเพิ่มมาเป็นดอกเห็ดผุดตรงนั้นผุดตรงนี้เราก็รายงานกันทุกวัน
โดยเฉพาะที่สมุทรสาครเนี่ยนะ ป่วยสะสมตอนนี้เนี่ยที่เชื่อมโยงจากตลาดกลางกุ้งเนี่ย
หนึ่งพันกับแปดสิบเก้ารายทั้งคนไทยเอ่ยนะฮะ
แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเอ่ยมากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจอเชื้อเยอะขนาดนี้เพราะอะไรกรมควบคุมโรคเขาปูพรมครับ
ในการค้นหาตรวจเชิงลุกตลาดกลางกุ้ง
ตรวจไป สองพันห้าสิบเอ็ด รายติดเชื้อไป เก้าร้อยสิบสี่ รายเนี่ยฮะ
คิดเป็นร้อยละสี่สิบสี่เกือบครึ่งเหมือนกันนะฮะ
รวมทั้งชุมชนรอบรัศมีสอง สาม สี่กิโล
ทั้งตลาดไทยยูเนียนตรวจไป หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ราย
ติดเชื้อไป แปดสิบสี่ รายอันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์
ตลาดทะเลไทยใกล้เคียงกันตรวจไปหกร้อยห้าสิบสามราย
ติดเชื้อไปเก้าสิบเอ็ดรายก็คิดเป็น สิบสี่
ส่วนเซ็นทรัลมหาชัยชุมชนเดิมบางสาม
ตลาดมหาชัยตลาดยายพ่วงเก้าสิบปี
ตลาดสารเจ้ารวมทั้งตลาดโกรกกรากบ้านเอื้ออาทร
และชุมชนเดิมบางสามด้วย

ใช่ คือถ้าสมมุติเกิดว่าในระยะนะฮะ
ในการตรวจสอบรัศมีสี่กิโลเมตร

คือจะมีเคสที่มาร่วมตรวจสอบเป็นหมื่นราย

เยอะมากกระจายไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ชุมชนใหญ่

อีกหนึ่งกลุ่มคือคนที่ไปซื้อกุ้ง
อาหารทะเลจากตลาดกลางกุ้งเนี่ยเอาเชื้อเนี่ยไปแพร่ออกจังหวัดอื่นเนี่ย
คุณผู้ชมตอนนี้รวมแล้วเนี่ยเขาไปถึงสิบสามจังหวัดด้วยกัน
ที่เจอณตอนนี้นะฮะสมุทรปราการเจ็ดรายสระบุรีห้าราย
กรุงเทพเก้ารายปฐุมธานีสามรายนครปฐมแปดราย
อุตรดิตถ์หนึ่งรายสุพรรณบุรีสองรายฉะเชิงเทราหนึ่งราย
เพชรชบุรีหนึ่งรายนนทบุรีหนึ่งรายเพชรบูรณ์สองราย
กำแพงเพชรสองรายภูเก็ตหนึ่งรายอันนี้เป็นข้อมูลต้องบอกว่า
ณเมื่อวานนะยี่สิบสองธันวาคมเดี๋ยวอีกสักครู่คงจะมีอัปเดตมาจากสบค.
ซึ่งก็เดี๋ยวจะแถลงด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอสบคแถลงช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
หลังจากนั้นช่วงบ่ายเนี่ยทางผู้ว่าของสมุทรสาครเนี่ย
ก็จะมีการแถลงสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ